สวัสดีค่ะ ข้าวใส่ไข่โอ้โหเสียงแจ่มมากสด
ใหม่ โอ้โห ให้เยอะ สวัสดี
ตอนแรกหนูคิดว่าคนข่าวคงคนไม่ค่อยสนใจหรอก
เพราะว่าเป็นแบบกลุ่มเป็นกลุ่ม เป็นกลุ่มเฉพาะออนไลน์ถูกต้องไหม
ปรากฏว่าอีกสักครั้งหนึ่งแล้วฮะนางโลม comeback

ก็หมายถึงว่าเขาก็มีเรื่องราวที่เกิดขึ้นมาเราจำเก่งรายพางกันได้ไหม
จำได้คุณแม่เป็นเน็ตไอดอลของกลุ่มแบบดักเหมือนกัน

คือเราได้ยินข่าวออฟฟี่เกี่ยวกับเงินทำบุญ
ทำไมเอาไปใส่ในในบัญชีตัวเอง
แล้วคุณจะรู้ในเมื่อวานเราก็ได้สรุปเหตุการณ์โดยรวมมาแล้ว
เรื่องเขาจะกินกับใครน่ะมันก็เรื่องสิทธิส่วนบุคคลของเขา
แต่อันนี้มันเกิดเรื่องเกิดขึ้นมาคือเก่งรายพางช่วงหนึ่ง
ออฟฟี่คือเน็ตไอดอลเก่งลายพรางก็คือเน็ตไอดอลในช่วง dark กันพอสมควรเนี่ย
เขาบอกคุณเก่งรายพางเนี่ยเรื่องของเรื่องเนี่ยสายข่าวเขาสรุปอย่างนี้
เหมือนกับว่าออฟฟี่เนี่ยไปยึดบ้านของเก่งลายพางอีก
ไปยึดบ้านของเขาอีกจริงจริงเรื่องเนี่ยก็คือว่าเก่งเนี่ย
ในช่วงที่เก่งก่อนที่จะเข้าไปอยู่ในเรือนจำถูกต้องไหมครับ
ตอนนั้นเก่งกำลังรุ่งเรืองมากในการแบบว่าออนไลน์กำลังรุ่งเรืองมาก
เขาก็อยากจะได้บ้านเขาก็อยากจะได้บ้านแต่จริงแล้วตัวเก่งลายพังเนี่ย
เขามีคดีติดตัวจึงทำให้ไม่สามารถหนึ่งคดีติดตัวปุ๊บ
ก็ไม่สามารถกู้เงินเรื่องบ้านได้ถูกต้องไหมฮะ
แน่นอน ออฟฟี่ออฟอร์เนาะไม่ทันแล้วใช่ไหมลูก คุณแม่ภาพอยู่ นี่ภาพมาแล้ว แต่นางสวยใช่ไหม คุณแม่ไม่น่าจะกลัวอะไรแล้วนะคะ
อฟฟี่เนี่ยจึงเสนอว่าเอาอย่างนี้ให้ใช้เครดิตนางกู้บ้านแล้วกัน
ดารากันกว่าจะได้ทำงานได้ขนาดนั้นคือโอ้โหยังต้องแบบนานพอสมควร

คุณเก่งก็ได้ยินดังนั้นก็ดีใจเพราะกำลังจะถูกไล่ออกจากบ้านหลังเก่านะครับ
เพราะว่าครบสัญญาหนึ่งปีแล้วเจ้าของบ้านที่จะให้เช่าเนี่ย
เขาก็จะบอกโอเคละครบสัญญาปุ๊บคุณเก่งคุณต้องไปหาที่อยู่ใหม่นะ
เพราะเขาจะขายบ้านหลังนี้ทิ้งแล้ว
อฟฟี่ก็พูดว่ายังไงก็ผ่านร้อยเปอร์เซ็นต์นะฮะ
ในที่สุดแล้วออฟฟี่เนี่ยก็ยื่นกู้บ้านสองหลัง
คือของคุณเก่งแล้วก็บ้านของคุณออฟฟี่นะที่จะซื้อเพิ่มเนี่ย
แต่พอยื่นเรื่องกู้ผ่านปุ๊บใช่ไหมฮะ

คุณเก่งทราบดังนั้นจึงแอบไม่พอใจเล็กนะ

โทรหากลับไปหาคุณเก่งลายพังอีกครั้งหนึ่งนะฮะ
แล้วก็ยื่นข้อเสนอว่าถ้าจะซื้อบ้านให้เก่งด้วยเนี่ยนะ

ถ้างั้นจะซื้อบ้านให้เก่งด้วยเงินสดของตัวเอง
ประมาณหลังละสามล้านห้า

ก็มาผ่อนกับนางแหละไม่ต้องไปผ่อนกับแบงค์หรอก

แล้วก็ให้คุณเก่งมาชำระเป็นงวดไป
ซึ่งนางก็ถามว่าคุณเก่งสามารถช่วยนางได้เท่าไหร่
คุณเก่งจึงนำทรัพย์สินส่วนตัวทั้งหมด
เช่นเขาก็มีนาฬิกาโลเล็กเอยสอยทองพระเลสข้อมือทองต่างเนี่ย
ไปขายมาก็ได้เงินมาหนึ่งล้านบาท
คือเอาศพทรัพย์สินที่เขามีอยู่ทั้งหมดคุณเก่งลายพัง
ก็เอาทรัพย์สินที่เขามีอยู่ทั้งหมดไปขายที่หนึ่งล้านบาท
ผ่านไปไม่นาน ออฟฟี่บอกว่าต้องการใช้เงินด่วนแล้ว

เอาละฉันต้องการใช้เงินด่วนแล้วต้องการใช้เงินด่วนแล้ว
จริงตอนนี้ต้องใช้เงินด่วนจริงเพราะจะจัดงานแต่งงาน
ตอนนั้นก็แต่งงานกับผัวเด็กไงเธอผัวเด็กคนนั้นที่มีลูกอะ
ตอนนี้ก็เลยนำบ้านคุณเก่งเนี่ยในระหว่างที่เขาเขาจ่ายมาแล้วล้านหนึ่ง
ถูกต้องไหมฮะตอนแรกบอกแองจี้ถ้าแองจี้จะซื้อบ้านเนี่ย
ไปหาทรัพย์สินมาที่เธอไปขายที่นาของเธอที่อะไรนะ
ที่ลำปางแล้วเธอมาซื้อบ้านที่กรุงเทพฉันออกไปก่อนนะ
ถูกฉันออกไปก่อนปุ๊บอะปุ๊บเธอขายปุ๊บก็เหมือนกับเงินเงินมัดจำถูกต้องไหม
เงินดาวคุณก็ได้เข้าไปอยู่ในบ้านหลังนั้นแล้วแต่ปรากฏว่าอยู่ไปอยู่มาบอกใช้บอก

กนะเพราะจะจัดงานแต่งงานเนี่ยนะฮะ
จะเข้าจำนองได้ทั้งสองล้านห้าเนี่ย

ผ่านไปผ่านมาเนี่ยฮะแล้วก็จะให้คุณเก่งเนี่ย
ผ่อนชำระกับนางโดยร่างสัญญาขึ้นมาใหม่
เป็นเงินที่จะต้องชำระจากบ้านหลังละสามล้านห้านะฮะ

เจ็ด ห้า โอ้โหเกือบเท่า

ก่อนหน้านี้ที่ไปขายโลเล็กไปขายเลสเพชรไปขายนู่นขายนี่อีกล้านหนึ่ง

หก ล้านเจ็ด จะไปเก็บ เงินเขาหกล้านเจ็ด

ก็คือนางเนี่ยไม่มีสัญญาจำนองอะไรทั้งสิ้น
เพราะบ้านไม่ได้ถูกจำนองตามที่กล่าวอ้าง
แต่นางฉลาดนางหัวหมอ

ล้านที่ตอนแรกที่ไปขายสมบัติทั้งหมด

แล้วยังต้องจ่ายค่าบ้านอีกสองเท่านะฮะ
ตอนนี้บ้านของน้องเนยเนี่ย

เพราะว่าไม่มีกำลังจะผ่อนชำระนะแล้วบ้านหลังนั้น

เขาเมาส์กันว่ามีสายรายงานว่าสรุปแล้วก็ยังอยู่นะออฟฟี่ก็ยังเก็บไว้นะ
สัญญาธนาคารเรื่องที่นางจะกินเออดอกเองเนี่ยณวันนี้คุณเก่งก็ยังไม่ทราบคิด
จับก็คิดว่าตัวเองผ่อนกับแบงค์มาโดยตลอด งงไหม อืม เรื่องของไม่งงไม่งง งงเขา

อันนี้เรื่องเรื่องเด็ดประจำวันนี้แล้วพรุ่งนี้จะมีใครออกมาอีกเนี่ยหนูว่าต้องมีอีกเยอะแหละ
ก็คือตอนนี้เพจนางโรมคัมแบ็คเนี่ยเขาก็เริ่มเริ่มเริ่มขุดนู้นขุดนี้ออกมากันเยอะพอสมควร
เพราะว่ามันน่าจะเป็นอย่างพวกเราพวกเราทำอะไรกันปุ๊บหนังสือพิมพ์
ก็จะตีโจทย์พวกเรานะออนไลน์อาจจะตามมา
ขุดคุยกันได้ดีกว่าเยอะไงพี่
แล้วคุณแม่แล้วเขาทนอยู่ได้ยังไงเขาไม่ออกมาแฉหรืออย่างนี้นะ

นำเสนอข้อเท็จจริงคุณอฟเนี่ยค่ะ

ใช่แต่ออกมาไลฟ์ไปแล้วแต่ก็ยังตอบไม่เคลียร์
เพราะคนนี่อันนี้คือประเด็นใหม่วันนี้ใช่ไหมฮะช่วงบ่าย

แต่ประเด็นจริงแล้วมันก็มีการแชร์กันมา
เรื่องนู้นเรื่องนี้ไอ้เรื่องส่วนตัวที่เขาจะกินกับใครจะกินกับดาราจริงไหม

อย่างที่บอกว่ามีการโกงค่ะตัวหักหัวคิวนั่นนี่นั่น
วันนี้ขนเพชรไปออกรายการคุณหนุ่มกัญชัยไง ใช่
แต่ถามว่าถ้าเกิดไม่มีสัญญาอย่างนี้
แบบพูดปากเปล่ากับว่าเดี๋ยวเดี๋ยวแม่ได้รับ

แล้วน้องขนเพชรก็บอกว่าเขาได้ห้าพันมาตลอด
ทั้งที่เขาได้จากลูกค้าสองหมื่นสองหมื่นสองหมื่นอย่างนี้

ไม่นางเออชื่อสับเป็นเหมือนพี่เอ๋
ชื่อสัพพนามในการทำคอนเทนต์

หรือแบบก็ไม่มีหลักฐานก็จบ

แต่นางก็มีแต่ตอนนี้รู้สึกว่าขนเพชรก็ไปรับเงินจากนางมาแสนนึง
แต่ก็หมายถึงว่านางเหมาแบบว่าค่าทำโค้งทำคลิป
ซึ่งถ้าสมมุติจะไล่แฉจริงนะ

เพราะว่าเฉพาะคลิปที่ตัดออกมาเนี่ย
วันนี้รู้สึกว่าขนเพชรไปออกรายการเนี่ย
เขาบอกผ่านไปหนึ่งชั่วโมงคนดูเกือบล้าน

คือตอนนี้คนอยากรู้เพราะว่าตัวน้องขนเพชรเนี่ยคือ
เป็นคนที่สนิทที่สุดในกลุ่มบรรดาเน็ตไอดอล

แตกกระเซ็นกระซ่านไปหายไปกันหมด

ว่า loyalty กับนางที่สุดช่วยทุกอย่างเรียกแม่แบบสนิทใจที่สุด
เกียนๆคิ้ว โก่ง ใช่ คิ้วโก่งๆที่ชอบชอบชอบบ้าจี้อะ ที่บ้าจี้ที่ นางบ้าจี้จริงๆ โอ้นางออกมานี่อยากดูคลิปไหม หนูก็ว่าก็มี ก็มีนิดๆเนาะ แต่ว่าคลิปนางนะขำมาก
ก่อนที่จะไปข่าวขอข่าวนี้ก่อนได้ไหม
ประเทศไทยเราควรจะดีใจหรือเสียใจดี
เพราะวันนี้กรุงเทพติดอันดับสี่สิบเมืองค่าครองชีพสูงที่สุดในโลก

งานผลสำรวจค่าครองชีพประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง เนี่ย
การจัดอันดับ สิบ เมืองที่มีอัตราค่าครองชีพที่สูงที่สุดในโลก
เมืองจากสิบเมืองอยู่ในเอเชียนะฮะ อืม

บางทีเราอาจจะค่าคลองชีพเราอาจจะแพงกว่ายุโรปหรือเปล่าไม่รู้

ซึ่งเป็นผลจากราคาสินค้าอุปโภคบริโภคที่เพิ่มขึ้น
พนักงานไปประจำภูมิภาคนู้นนั้นนั้นเราจะเห็นว่าอย่างสถานทูตก็ต้องเอาแต่ละประเทศเข้ามาถูกต้องไหมฮะ
หรือแม้กระทั่งบริษัทใหญ่ที่เป็นระดับเวอร์ไวน์เขาก็ต้องเอาเอาคนของประเทศเขาเนี่ย
การควบคุมค่าใช้จ่ายรวมทั้งการระบุเหตุผลทางธุรกิจอย่างชัดเจน
ที่ตัวเองมอบหมายมามอบหมายงานมาจากต่างประเทศเนี่ยแล้วก็การวัดค่าผลตอบแทนจากการลงทุน
กรุงเทพมหานคร นะฮะค่าครองชีพคุณรู้ไหมเป็นอันดับที่เท่าไหร่
ก็มีคุณแม่บอกแล้วไง เราอยู่ที่อันดับที่สี่สิบ
เราเนี่ยอยู่อันดับที่สี่สิบซึ่งเป็นการเพิ่มอันดับที่สูงขึ้นถึงสิบสองอันดับ
ปีที่ผ่านมาเนี่ยประเทศไทยของเราเนี่ยอยู่ในอันดับที่ห้าสิบสอง
เพราะฉะนั้นมันสะท้อนให้เห็นถึงอะไรฮะถึงการย้ายถิ่นฐานของผู้อยู่อาศัยจากเมืองอื่นเนี่ย
เข้ามาอยู่ในกรุงเทพมากขึ้นอันนี้อันดับหนึ่งเลย
แล้วก็เป็นผลจากการเติบโตทางเศรษฐกิจเนี่ยเอาจริงนะถ้าพูดภาษาชาวบ้าน
คือการเติบโตทางเศรษฐกิจ ลดลงนะ
ขณะที่อีกสิ่งหนึ่งที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยคือการผันผวนของค่าเงิน
เงินยูโรแข็งตัวเงินทุกสิ่งเงินไทยตอนนี้ แข็งเงินไทยแข็งตัวเพราะฉะนั้นเวลา แฮปปี้ไปเพื่ออะไรวะ
ก็น่าจะเป็นพวกแถบเอเชีย สิงคโปร์ป่ะคะ สิงคโปร์หรือฮ่องกง ฉันคิดว่าเป็นหรืออะไรอย่างงี้ไหม เป็นฮ่องกง ฮ่องกง
เป็นปีที่สองต่อเนื่องนะฮะซึ่งเป็นผลจากราคาที่อยู่อาศัยที่ฮ่องกงเนี่ยเขา
วัดเป็นไม้บรรทัศน์นึกออกปะล่ะราคาที่อยู่อาศัยเนี่ยสูงเกินเอื้อมสำหรับเมืองอื่น
หรือกินน้ำอะไรก็แล้วถูกอันดับที่สี่โซ
ที่คุณแม่ชอบไปคุณแม่ไปแต่เมืองไฮโซ ของเกาหลี นะฮะ
แต่ในขณะเดียวเออไม่รู้สิ อันดับที่ห้า คุณคิดดูนะฮะหนึ่ง สอง สาม
คือประเทศที่เราไปกันบ่อยเพราะมันใกล้บ้านเราถูกต้องไหม
ฮ่องกงนี่ไปแก้ปีชงโตเกียวทุกวันนี้ก็ไปกันง่าย

อันดับที่ห้าซูริกฮะ

คุณคิดดูซูริกยังแพ้เอเชียบ้านเราเลย
อันดับที่หกนะฮะก็คือเซี่ยงไฮนะฮะ
อันดับที่เจ็ดอาชกาบัต
อันดับที่เก้าที่ค่าคลองชีพสูงอันดับเก้าของโลก
นะคือนิวยอร์กและอันดับที่สิบ
เซินเจิ้นค่าคลองชีพแพง
เขาเก็บข้อมูลจาก๒๐เมืองใน๕ทวีป
โดยวัดจากการเปรียบเทียบราคาของสองร้อยรายการในแต่ละเมือง
ภายใต้หมวดหมู่ที่อยู่อาศัยการเดินทางอาหารเครื่องนุ่มห่มเครื่องใช้ไฟฟ้า
แล้วก็ความบันเทิงคุณคิดดูเอาเองแล้วกันว่า
เขาวัดไปถึงไหนรู้ไหมค่ากาแฟประเทศไหนแพงสุด
ค่าตัวลงภาพยนตร์ประเทศไหนแพงที่สุด
ค่าเช่าอสังหารินทรัพย์ประเทศไหนแพงสุด
ค่าน้ำมันค่าเชื้อเพลิงในฮ่องกงเนี่ย
ถือว่าเป็นประเทศที่มีค่าน้ำมันค่าเชื้อเพลิงแพงที่สุด
ในขณะที่นมนมที่เราดื่มกันเนี่ย
ในกรุงปักกิ่งเนี่ยมีราคาสูงที่สุดในโลก
ตกแล้วเนี่ย สี่จุดสี่ห้า
เกือบ สี่จุดห้าศูนย์ ดอลลาร์

เอานะเมืองไทยก็ยังอยู่ได้นะแค่เพิ่งสี่สิบเองเนาะ
เอางี้เอางี้ที่ปากกิ่งกินนมกินนมกินนมกล่องนึงนะ
แต่ถามว่าของเมืองไทยก็ของแพงขึ้นเยอะนะคุณแม่
พวกผักพวกอะไรอย่างนี้ เดี๋ยวนี้ถั่วฝักยาวสังเกต ถูกแพงกว่ากันเยอะ
คุณแม่เมื่อก่อนขอแม่ค้าเพิ่มได้ไหมคะ
เสิร์ฟ ใช่ค่ะเสิร์ฟวางไว้เลยให้เราหยิบกินได้ฟรี แต่รายรับเท่าเดิม
เดี๋ยวนี้ปัจจุบันนี้ดูในส้มตำตำไทยใส่ถั่วฝักยาวใช่ไหมคะ
ฝักก็ไม่ถึงคุณแม่แบบสามสี่ท่อนอะ
มะนงมะนาวก็แพง ใช่ค่ะ เพราะอะไรอะคุณแม่
เอาดูง่ายเมื่อก่อนเรากินเด็กเรากินอย่าไปนับถึงพี่ม้าเด็กนะ

ไฮโซหน่อยยี่สิบบาทยี่สิบบาทยี่สิบห้าบาท

ห้าสิบห้า ห้าสิบยังกินกี่คำหมด

โอ้คุณแม่ ตายแล้วพี่ จริงๆเอา
น้ำน้ำกดอะน้ำแข็งกดอะหนึ่งสตังค์
เอาอย่างนี้น้ำเปล่าน้ำเปล่าของเราอะเมื่อก่อนเรากินขวดละเท่าไหร่
บาททุกวันนี้ เรากินน้ำฝน
บาท พอแล้วเราก็เหนื่อยแล้วไปเรื่องอื่นต่อ
เอามาเรื่องนี้บ้างดีกว่าควรที่จะระวังแล้วก็ดูแลมากนะฮะ
ถ้าสมมุติว่าคุณไอเรื้อรังมากๆเกินสักสองสัปดาห์นี่นะ
เราพูดอันนี้เนี่ยคือ ข่าวออกมาแล้วว่าน้องน้ำตาลเนี่ยนะฮะที่เสียชีวิตเนี่ยเป็นเพราะว่าเป็นวัณโรค
ที่โพรงจมูกใช่ไหมอันนี้นายแพทย์สุขุมกาญจนพิมายเนี่ยนะปลัดกระทรวงสาธารณสุข
ในการค้นหาคัดกรองแล้วก็ป้องกันดูแลรักษาแล้วก็ควบคุมวรรณโรค
เพื่อที่จะยุติปัญหาวรรณโรคของประเทศไทยเนี่ยมาต่อเนื่องกันเลยนะคะ
ตั้งแต่เมื่อปีสองพันห้าร้อยหกสิบไปจนถึงหกหนึ่งเนี่ยแหละค่ะนะ
โดยที่ผู้ป่วยในวรรณโรคพบว่ามีทั้งหมด สองหมื่นสองพันเจ็ดร้อยแปดสิบสี่ คนนะฮะ
ซึ่งส่งผลต่อผู้ป่วยในระบบการรักษาเนี่ยนะฮะมาตั้งแต่เมื่อปี หกสอง เนี่ย
ตั้งเป้าเนี่ยลดผู้ป่วยเนี่ยรายใหม่เนี่ยให้เหลือเพียงแค่แปดสิบแปดคนเท่านั้นเอง
จริงๆแล้ว แปดสิบแปด คนนี่คือต่อแสนนะของประชากรในปี สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ต่อไปในอนาคตเนี่ยนะ
เพราะว่าวรรณโรคจริงมันก็แบบน้อยลงไปแล้วนะ
จริงมันน้อยลงมากไปเลยใช่ ใช่มันมีวัคซีนได้แล้ว
แต่ตอนนี้ เนี่ย แต่ วัณโรคเป็นโรคที่ยังรักษาไม่หายนะ
ใช่เพราะมันเพราะมันมีการปิดทางหายใจนึกออกไหมฮะ
แล้วมันเป็นการแบบว่าเป็นแล้วมันมีความเขาเรียกว่าต่อต่อเนื่องได้ง่ายมากเลยในการติด
นั่นถึงได้บอกว่าคุณต้องระมัดระวังไว้นะภายในสองสัปดาห์นี้
ถ้าคุณไอไม่เลิกน้ำหนักลดเบื่ออาหารมีเหงื่อออกตอนกลางคืน
ระวังเลยนะผู้ที่อยู่ร่วมกันเนี่ยกับคนที่เป็นวรรณโรคเนี่ยนะ
ก็ควรที่จะต้องไปตรวจด้วยเช่นกันนะครับเพราะว่ามันอันตรายมากๆ
คุณรู้ไหมว่า เวลา เวลา เชื้อโรคเนี่ยนะ
ในตัวนี้นะที่มันมันเป็นของวรรณโรคเนี่ย
ถ้าสมมุติว่าน้ำลายเนี่ยหยดอยู่นะ
ในพื้นเนี่ยมันสามารถที่จะแบบว่ามีเชื้ออยู่ได้เนี่ยนะ
เพียงสองสัปดาห์นะแล้วถ้าสมมุติว่าอยู่ในที่ร่มไม่โดนแดดนี่นะ
หกเดือนแล้วมันก็จะแพร่กระจายอย่างนี้
นานมากใช่ไปเราก็สูดกันเข้าไป
สูดลมหายใจเข้าไปเนี่ยคุณเข้าใจไหมมันก็ติดเลยทันที
เป็นแบคทีเรียที่มีชื่อที่แบบว่ายาวมาก
ซึ่งส่วนใหญ่เนี่ยประมาณร้อยละแปดสิบเนี่ยเกิดที่ปอด
นะมันจะเกิดที่ปอดก่อนแล้วก็สามารถจะแพร่กระจายไปยังอวัยวะอื่นๆได้
อย่างเช่นที่ หุ้มสมองนะอย่างที่น้องน้ำตาล
ก็เป็นอย่างนี้ใช่ไหมต่อมน้ำเหลืองแล้วก็กระดูกนะฮะ
กลุ่มนี้ก็จะเป็นกลุ่มที่ได้รับเชื้อง่ายนั่นก็คือเด็ก
ได้ง่ายมากเลยทีเดียวภายในหนึ่งสัปดาห์เลย

อีบ้าบทจะขอบคุณก็ขึ้นบอกก่อนบอก

มันไม่เกี่ยวอยู่แล้วนะมันไม่เกี่ยวอยู่แล้ว เอาอย่างนี้ดีกว่า คุยเคลียร์หน่อยนะ มาให้มันเร็วขึ้นหน่อยสิ นี่เร็วสองชั่วโมงพี่ม้า เรากลับมานี่

ก็จะเกิดจากเสือดาวนี่แหละ นะฮะ ปรากฏว่าถ่ายภาพ เสือดาวที่มีลูกสองตัวตัวหนึ่งเนี่ย อ๋อเหรอเหรอเหรอ ใช่
ลายเหมือนแม่ที่เป็นลายเสือดาวเนาะอีกตัวนึงเนี่ยก็เดินตามกันมาดูสิเป็นเสือดำ
มีสมเสร็จอีกคือ นี่กระทิง อุ้ยมีเนี่ยกระทิงเหรอ
ทำให้เรารู้ว่าในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจานเนี่ยนะฮะมีการเอากล้องเนี่ยไปติดไว้อยู่แล้วในภายในอุทยานแห่งชาติแก่งกระจาน
จะเห็นว่าสามารถบันทึกภาพสัตว์ป่าที่หายากหรือรุ่นลูกรุ่นหลานเราอาจจะไปเห็นได้แต่ในสวนสัตว์เนี่ย
ทั้งเสือดาวเสือดำโดยล่าสุดเนี่ย จริงๆแล้วทางอยู่ตรงไหนเขาบอกว่าอยู่ทางทิศตะวันตกทางเทือกเขาตะนาวศรีหมูป่า
ห่างจากชายแดนพม่าประมาณสักสิบกิโลเมตรมั้ง ถ้าสมมุติจะใช้เวลาเดินเท้าเนี่ยก็ต้องใช้เวลาประมาณสามวันพี่
ในการติดตามประชากรตามป่าที่อยู่ติดชายแดนไทยพม่าเนี่ยพบว่าต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าตอนนี้ป่ามีความอุดมสมบูรณ์มากขึ้น
อีกสิ่งหนึ่งคือความอุดมสมบูรณ์ของสัตว์ป่ามีการพบร่องรอยทางเดินมนุษย์พบสัตว์ทั้งเหยื่อทั้งผู้ล่า
แล้วก็กล้องเนี่ยสามารถบันทึกภาพครอบครัวเสือ
เมื่อกี้คนไทยยิ้มกันออกเนี่ยนะครับ

ทำให้เห็นว่าเฮ้ยความสมบูรณ์ของป่าทรัพยากรสัตว์ป่า
เห็นได้อย่างชัดเจนว่าเรามีเพิ่มขึ้นมา

เราเห็นทั้งวัวกระทิงช้างป่าเก้ง
เก้งกวางละมั่งมังผาคงจะมีหมดแล้วล่ะตอนนี้
ซึ่งพื้นที่นี่คือความหวังในการดูแลรักษาสัตว์ป่า
ซึ่งจะข้ามไปข้ามมาจริงแล้ว
อยู่ในระหว่างชายแดนไทยกับชายแดนพม่าด้วยเหมือนกัน

จำนวนประชากรสัตว์ป่าทุกชนิด

ดกโลกที่ประเทศไทยเสนอเรื่องความสมบูรณ์
ความหลากหลายทางระบบนิเวศของพืชและสัตว์ที่หายาก
แล้วก็ยืนยันว่าผืนป่าแก่งกระจานมีความอุดมสมบูรณ์พอ
ที่จะเป็นมรดกโลกแล้วนะฮะ จริง

ก็จะเป็นจุดของชุมชนชาวกะเหลี่ยง

เขาบอกว่ามันก็ยังมีการลักลอบทำลายทรัพยากรกันอยู่

ที่เวลาจะเรียกแท็กซี่แล้วจะขึ้นแท็กซี่ไปไหนก็ตามเนี่ย
พยายามอย่ามัวแต่นั่งเล่นโทรศัพท์มือถือนะ

มีสาวคนหนึ่งเนี่ยนะคะอายุสามสิบแปดปีเขาเรียกแท็กซี่เนี่ยนะคะ
เมื่อวันที่ยี่สิบสี่เนี่ยแถวรามคำแหง
ขับไปอะไรเปิดโทรศัพท์ไปเนี่ยต่างนานา
ขับไปเปิดไปเปิดคลิปอนาจารย์จ้า
นี่ดูนางก็เลยถ่ายคลิปวิดีโอไว้ให้เห็นเลย
เป็นหลักฐานไว้เลยว่าคนขับรถแท็กซี่ทำอย่างนี้
นางก็ทำลักษณะพฤติกรรมไม่พอใจนะ
คือแบบว่าทำไมมาเปิดอะไรในลักษณะแบบนี้ขึ้นนึกออกไหมก็
ก็เลยบอกว่าแท็กซี่ก็เลยพยายามที่จะแบบว่า เปลี่ยนโหมด
กลายไปไปดูเรื่องเกี่ยวกับยา

ไม่เกี่ยว ยาแข็งอะไรฮะตาจะได้แข็งเวลาขับรถ
อ๋อ อึด
ตอนนี้เนี่ยภาพที่มันโฆษณาเนี่ยเป็นภาพที่วาบวิวเนี่ย

ก็เจอเหตุการณ์แบบนี้เขามีความรู้สึกว่าตัวเองมันไม่น่าปลอดภัย
แล้วนั่งไปอย่างนี้นะกำลังแบบว่าครึ้มสลัวเนี่ยจะใกล้มืดอยู่แล้วด้วยนะฮะ
แล้วก็มีอีกอย่างหนึ่งเนี่ยก็กลัวนะในขณะที่แบบว่านางก็พยายามที่จะบอกนะ
บอกว่าคุณอย่าทำในลักษณะแบบนี้ พูดเนี่ยไม่ค่อยฟัง
ก็เลยเอาโทรศัพท์ขึ้นมาเนี่ยถ่ายเป็นคลิปเก็บเอาไว้
ไม่ได้ต้องการที่จะให้แท็กซี่ตกงานหรืออะไรต่าง
แต่ต้องการจะให้หยุดพฤติกรรมที่มันไม่เหมาะสมแบบนี้

เมื่อเวลา มาคนเดียว

มันเกิดอะไรขึ้นแล้วเกิดไปป้องไปปั้มข่มขืนเขา

ก็นั่นน่ะสินะคะเวลาเดินทางคนเดียวเนี่ยอย่างนี้มัน

อีกเรื่องหนึ่งเรื่องรถเหมือนกันนะฮะ
แต่อันนี้คือไม่ได้เกี่ยวข้องกับแท็กซี่

ดีนะฮะนี่ไม่ได้รับบาดเจ็บ
คือมันเข้าไปในอีกฝั่งหนึ่งของคนขับ
เนี่ยนะฮะบ้างไฟคุณผู้ชมครับ

ที่เขาเผยให้เห็นถึงภาพสุดหวาดเสียว
ก็คือบ้างไฟนั้นตกใส่รถกระบะจน
ด้านหน้านั้นแตกพังเสียหายอย่างที่ผู้ชมได้เห็นอยู่เนี่ยนะครับ

ที่จอดอยู่บริเวณลานกว้างแห่งหนึ่ง
ในพื้นที่บ้านดอนจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับ
โชคดีเหตุการณ์นี้ไม่มีใครอยู่ในรถดังกล่าวนะครับ
ทางนี้รายงานเปิดเผยนะฮะว่าก่อนเกิดเหตุ
ได้มีการจัดงานประเพณีบ้างไฟที่บริเวณดังกล่าว
จากนั้นพอจุดบ้างไฟขึ้นฟ้า

บ้างไฟลำดังกล่าวร่วงลงมาค้างอยู่บนต้นไม้
ประกอบกับช่วงที่เกิดเหตุฮะมีลมฝนพัดมาแรงมากนะครับ
บ้างไฟที่ค้างอยู่บนต้นไม้มันก็เลยหล่นลงมา
แล้วก็มาปากใส่รถแบบนี้
แต่ไม่มีคนอยู่ใช่ไหม โชคดีไป ทะเบียนมีไหม ไม่มีคนอยู่ ไม่มีคนอยู่
นี่ไง ดูสิดูสิ ฮะ มีสิฮะ หลาย คนถามห้าห้าหนึ่งหกนี่ถ้าเกิดว่า
เอามาออกครั้งที่แล้วคนคงจะรวยกันมีห้าห้า
คนอาจจะต้องไปซื้อล็อตเตอรี่ล็อตเตอรี่นี่พวกนี้มันแน่จริง
มันแน่จริง เอ้าพักสักครู่ช่วงหน้า คุณจะเล่าให้ฟังใช่ไหม
คุณจะเล่าให้ฟังแถลงข่าวว่าคุณเพิ่งมานี่คุณต้องอ่านหน่อย
ซงจุงกิ ซงจุงกิเดี๋ยวมานะฮะหย่ากับซงเฮเคียวสองทรงนะ แถลงข่าวแล้ว รู้จัก
ไม่ใช่ซองนะเขาทรงนะฮะเดี๋ยว คนหนึ่งซองคนหนึ่งคนหนึ่งทรงทรงทั้งสองเหรอ
เขาเรียกทรงคู่รักทรงเดี๋ยวกลับมาฮะ
ไปเรื่องแรกนะครับไม่ใช่เรื่องแรกสิเรื่องแรกของเบรกนี้
ทรงจุงกินะฮะกับทรงเฮเคียวนะฮะปิดตำนานความรักสองทรง นะทรงทรงนะฮะ
ทรงก็คือเป็นคู่รักที่เรียกว่าคนในเอเชียหรือว่ามีแฟนคลับอยู่ในทั่วโลก
เขาหลงรักแล้วก็หลงเสน่ห์ของทั้งคู่
คือ ครับผมเนี่ยนะฮะคือล่าสุดเนี่ยนะครับสำนักข่าวต่างประเทศได้มีการรายงานนะครับ เขาฟินกันเหรอ
ว่าทางทรงจุงกีเองได้มีการยื่นเรื่องต่อศาลนะครับเพื่อที่จะหย่ากับทางทรงเฮเคียวภรรยา
โดยทรงจุงกิได้มีการเปิดเผยนะครับผ่านทนายความว่าสวัสดีครับ
ผมคือทรงจุงกิประการแรกผมต้องขอแสดงความเสียใจ
ที่จะแจ้งข่าวร้ายกับแฟนที่รักและเป็นห่วงผมว่า
ผมเองได้เริ่มต้นกระบวนการหย่ากับทางทรงเฮเคียวแล้วนะฮะ
แทนที่เราเนี่ยจะมากล่าวหากันและกันและถกเถียงกันว่าใครเป็นคนผิด
ผมได้แต่เพียงหวังว่ากระบวนการหย่าในครั้งนี้จะจบลงได้ด้วยดี
ผมขอความเข้าใจจากทุกคน
เนื่องจากมันเป็นการยากที่จะมาพูดคุยถกเถียงถึงรายละเอียดต่างๆในชีวิตส่วนตัวของผม
และผมก็ขอเวลาที่จะฟื้นฟูหัวใจที่บอบช้ำและแผลนี้
และทำหน้าที่นักแสดงให้ดีที่สุดเพื่อตอบแทนทุกๆคนขอบคุณครับ

ทั้งนี้นะทรงจุงกีและทรงเฮเคียวนะครับแต่งงานกันในพิธีสุดอลังการเมื่อเดือนตุลาคมปี สองพันสิบ
รวมแล้วทั้งสองคนนั้นใช้ชีวิตคู่ด้วยกันประมาณปีกว่าเท่านั้นเองนะฮะ
หลังจากที่ทั้งคู่นั้นพบรักกันในกองถ่ายละครนะครับ
ขณะที่ก่อนหน้านี้นะฮะมีการสังเกตการณ์ครับ
ทรงจุงกิแล้วก็ทรงเฮเคียวนั้นอาจจะอยู่ในช่วงที่ห่างเหินกันมาสักพักหนึ่งแล้วด้วยซ้ำไป
เพราะว่าสื่อจีนได้มีการรายงานออกมานะครับว่าทั้งสองคนนั้นไม่ได้ใส่แหวนแต่งงาน
แม้กระทั่งทางทรงเฮเคียวนะครับไปงานโชว์ตัวที่สิงคโปร์
สื่อก็ไปจับภาพปรากฏว่าก็ไม่ได้เห็นแหวนแต่งงานเหมือนกัน

ก็คือนั่นนะครับก็คือเรื่องราวที่มันกำลังเกิดขึ้น
แล้วก็หลังจากนั้นก็มีการพาดพิงไปถึงดารานุ่มอีกท่านหนึ่ง
นะฮะชื่อ พาร์คอะไรนะ
ชื่ออะไรพักสักอย่างผมจำชื่อไม่ได้ละนั่นแหละ
นะฮะก็คือทำทำให้เป็นประเด็นเกิดขึ้นอะไรเงี้ย

จริงไม่มีหรอกผมว่าไม่มีไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับมือที่สามเลย
นะฮะและอีกอย่างหนึ่งไอ้เรื่องของการฟ้องหย่าที่สื่อของไทยได้มีการนำเสนอไป
ว่าฟ้องหย่าฟ้องหย่าเขาไม่ได้ฟ้องหย่ากันนะฮะคือกฎหมายของเกาหลีเนี่ย
เวลาที่จดทะเบียนเขาจะจดที่เขตแต่เวลาถ้าเกิดจะหย่าเนี่ย
เขาต้องยื่นเรื่องไปที่ศาลยื่นเรื่องที่ศาลนะฮะ
เพื่อให้ศาลนั้นเหมือนกับอนุมัติในการหย่าซึ่ง ศาลก็จะใช้เวลาประมาณสามเดือนนะฮะ
ว่าโอเคสามารถกลับไปอยู่ด้วยกันได้ไหม สามารถที่แบบว่าเออจะไกลเกลี่ยกันได้ไหม
ถ้าเกิดสามเดือนแล้วยังไม่ได้โอเคสารก็จะอนุมัติให้หย่ากัน อืม
คือเป็นการยื่นเรื่องต่อสารเท่านั้นเองในการหย่าแต่ว่าพอคนไทยมาตีประเด็นหรือสื่อไทยมาตีประเด็น
กลายเป็นว่าฟ้องหย่าฟ้องหย่าอย่างเงี้ยไอ้คำว่าฟ้องหย่าของคนไทยมัน
ทรัพย์สินก็ฟ้องศาลขอหย่ามันไม่ใช่อย่างนั้นนะคือบางทีการนำเสนอไปแบบ
นี้มันทำให้ตัวทั้งสองท่านเนี่ยนะฮะดาราน้อง
ไปโดยปริยายเขาอาจจะมองว่าฝ่ายชายทำไมถึงไปฟ้องฝ่ายหญิง
หรือว่าฝ่ายหญิงไปมีเรื่องปัญหาอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างนี้มันจะกลายเป็นไม่ดีไง
ไปด้วยกันไม่ได้อย่างนี้การคบกันชีวิตความเป็นอยู่เขาไปด้วยกันไม่ได้เท่านั้นเอง
นี่น่าเสียดายนะไอ้คนที่ฆ่าตัวตายตอนที่เขาแต่งงานนะเนาะ

มันก็คงจะเสียใจมากไม่ตอนที่เขาแต่งงานไง
แล้วคนเขาก็แบบคือคนก็ข้างคล้ายเคซี่กันมาก
ส่งเฮเคียวได้เปิดเผยว่าปัญหาเรื่องนี้ยังอ่อนไหวสำหรับฉัน

ก่อนจะทิ้งท้ายว่าฉันจะไม่มีวันหยุดรักเขา

แม้มันจะเป็นการตัดสินใจที่ยาก
แต่ฉันก็ตัดสินใจแล้วที่จะยื่นเอกสารการหย่า
เขาก็ว่าอย่างนั้นนี่ล่าสุดเลย

ไม่แต่ก็ไม่รู้สึกหรอกบ้า ว่าพออายุเยอะคุณแม่พอคุณแม่ห่างกับด
หน้าก็เด็กเขาหมอเขามีเต็มประเทศ ไม่ต้องห่วงก็
ไม่ต้องเจอค่ะ สำหรับคนที่ถูกกล่าวหาก็คือพรรค
ก็คือเป็นดาราอีกท่านหนึ่งที่เรียกว่าดังมาก
มากเหมือนกัน หล่อหล่อมากๆแล้วก็ อ่านี่คนนี้ นี่ ไปแล้ว หน้าตาเป็นไง ตาดี ฉันขอบอก เอาไม่เห็นไปแล้ว หน้าตาดี
เขาก็สนิทคนนี้ด้วยนะฮะก็คือพักโปรกอมเนี่ย

คือเรื่องที่ว่าแหละเรื่องที่ไม่ค่อยไปไหนด้วยกัน
คือหลังเขาสังเกตว่าทรงเอเคียวก็ไม่ค่อยยิ้มแย้ม

บ่อยเข้าแล้วมันไม่ไหว ก็ย้าย
อันนี้มันก็เป็นข่าวขึ้นมาที่ดังมากในเกาหลีนะฮะ
เขาบอกว่าเรื่องราวข่าวลือทั้งหมดเนี่ยนะ

ที่เพิ่งมีผลงานการแสดงร่วมกับทรงเฮเคียวไป

เตรียมดำเนินคดีตามกฎหมายอย่างจริงจัง

ที่จะดำเนินการทางกฎหมายอย่างจริงจังถึงข่าวลือต่างที่เกี่ยวข้อง
แล้วก็ทรงเฮเคียวนะครับเป็นประเด็นใหญ่ดูเหมือนว่า
ข่าวลือจะถูกสร้างขึ้นมาเนื่องจากทรงเฮเคียวนะครับ
กับพักโบกอมนั้นเพิ่งถ่ายทำผลงานล่าสุดด้วยกันข่าวลือทั้งหมดไม่เป็นความจริง ไม่เขาเขาเขาจะฟ้องเลยนะ ต้น สังกัดของพรรคบกกอมเขาจะฟ้องเลยนะคะ เขาจะฟ้องว่าใครเป็นคน นำเสนอ ใช่ในพักโบกอมเขาบอกมานะฮะ ก็ดีนะ อะเราไปกันที่เคที่ดอกันหน่อยไหมพี่หนุ่มนะ อ่าคุณก่อนค่ะ ค่ะ เชิญครับ เอาละฮะ เรื่องต่อไปเดี๋ยวพาไปดูนะฮะ เกี่ยวกับวิธีการดูแลผิวหน้ากันบ้างนะครับเรียกว่าต้องดูแลผิวหน้า
ตรงจุดกับสกินแคร์นะฮะเซรั่มที่จะช่วยแก้ปัญหาผิวหน้าต่างๆได้อย่างตรงจุด ไม่ว่าจะเป็นเซรั่มนะครับ
ที่ช่วยเบลอแล้วก็กระชับรูขุมขน
เซรั่มที่ช่วยเรื่องปัญหาริ้วรอยรอยเหี่ยวย่น
และเซรั่มที่ช่วยผลัดเซลล์ผิวให้หมองคล้ำ
ให้กลับมาแลดูกระจ่างใสนะ
วันนี้เรามีสกินแคร์ที่เหมาะสมกับสภาพผิวของตัวเอง
แนะนำฮะนี่เลยผลิตภัณฑ์เซรั่มบำรุงผิวสามสูตร

อันนี้ก็จะเป็นแบบว่าเซรั่มซับมัน
เบลอผิวแล้วก็ช่วยกระชับรูขุมขน

ตัวนี้นะเหมาะกับสภาพอากาศของประเทศไทยมากเลย
เพราะว่าใครที่สภาพผิวหน้ามันรูขุมขนกว้าง

ทาปุ๊บผิวดูเรียบเนียนปั๊บ
ช่วยเบลอรูขุมขนได้ดีทีเดียว

ไปต่อกันที่เซรั่มสูตรที่สองนะฮะ
เหมาะสำหรับคนที่มีปัญหาผิวหมองคล้ำ
ด้วยสารสกัดจากเวอรี่คอมเพล็ก
จึงช่วยผลัดเซลล์ผิวเสื่อมสภาพอย่างอ่อนโยน

ทำให้ช่วยลดเลือนจุดด่างดำนะครับ
และหมองคล้ำบนใบหน้าได้อย่างเป็นธรรมชาติจริง
ตัวนี้จะช่วยฟื้นฟูผิวที่อ่อนล้า

ให้กลับมาชุ่มชื่นอีกครั้งหนึ่ง

เขาบอกว่าทั้งสามตัวเลยนะ
คุณสมบัติของวิตามินเนี่ยรวมหลากหลายนะฮะ
พร้อมไฮยาลูโรนิกนะเอ็กซิกเนี่ย
ที่จะช่วยเติมความชุ่มชื้นบนชั้นผิว

เหมือนคุณนายม้าแล้วก็แลดูกระชับเห็นไหมล่ะเห็นไหม
หิวอิ่มน้ำต้องแบบคุณไอ้ม้าใช่ไหมแองจี้

ทั้ง สาม สูตรนี้นะฮะ มี สอง ขนาดให้เลือกกันด้วยนะครับ
ก็คือขนาดปกติคือสามสิบมิลลิลิตรนะฮะ

แล้วก็ยังมีขนาดแบบพกพาฮะแปดมิลลิลิตรนะครับ
ราคา สามสิบเก้า บาทซึ่งถูกมากๆ
หาซื้อได้เลยนะครับที่เซเว่นอีเลฟเว่นนะครับ
ก็คือแนะนำบอกลองไปซื้อขนาดพกพามาดูก่อนก็ได้

ว่าคุณชื่นชอบไหมแล้วก็ไปตามหาซื้อขนาดสามสิบมิลลิ

ดูสิเนี่ยมันก็ปิดปิดรูขุมขนได้จริงๆนะเห็นป่ะเห็นไหมเออมัน

เบลอเขาเรียกว่าเบลอรูขุมขนไว้

ยองว่าเสกนะโดนทำของใส่

นำของนะฮะเออไปดูสักนิดนึง ปวดหัวรถติด ทำไมเธอดูเหนื่อยๆนะ
ทุกคน สองชั่วโมงกว่า เสกเชื่อโดนทำของใส่หลังการเล่าฝันสุด
สยองให้ฟังนะฮะเรื่องราวความสัมพันธ์ของการกับเสก
แล้วก็แฟนสาวของเสกซึ่งระยะหลังนั้นมักจะเห็นว่า
กับการนั้นแนบแน่นกันมากขึ้นนะฮะไปเที่ยวกันบ่อยครั้ง
หลังจากที่เสือลูกชายของทั้งคู่เรียนจบกลับมาอยู่ประเทศไทยเมื่อไม่นานมานี้นะครับ
ล่าสุดคุณการนั้นโพสต์ เฟซบุ๊ก ระบุบอกว่า ไปทานข้าวกัน
การคุยกับเสกว่าการว่าเธอโดนของนะปกติการไม่เชื่อเรื่องพวกนี้เลย
เสกบอกฉัน ก็คิดว่าโดนใครวะมาทำของใส่กู

บอกการจะเอาเกจิอาจารย์ไปดูที่บ้านว่ามันเกิดอะไรขึ้น
เอาเกจิอาจารย์ไปดูที่บ้านคุณเสกเห รอ เออ เออเออเออ
คือก่อนหน้านี้นะการเล่าว่าเธอรู้ไหมการฝันเรื่องไม่ดีเนี่ยมาหลายครั้งมาก
ฝันเห็นบ้านและเห็นเธอด้วย

ลมเนี่ยพัดแรงเหมือนมีพายุ

ต้นไม้ไหวไปมามืดคลึ้มมองดูประตูรั้วบ้าน
เห็นสัตว์น่าเกลียดน่ากลัวเลื้อยเข้ามา
มีตะขาบกิ้งกือไส้เดือนการอยู่นอกบ้าน
มันเลื้อยมาทางการส่วนเธอน่ะเสกนั่นอยู่ในบ้าน
หน้าตาหม่นหมองดำคล้ำทำอะไรไม่ได้เลย
พี่เสกก็ไม่ได้ขาวอยู่แล้ว นี่คือฝัน
การฝันแบบนี้หลายต่อหลายครั้งจริงนะพายุกับความน่ากลัว
เพื่อนคิดว่ามันหมายความว่าอะไรคะ

การบอกเสกว่าจะพาเกจิอาจารย์ไปดูบ้านสักทีเพราะฝันแบบนี้บ่อย

เสกบอกดีโอเคเร็วนี้แหละ
แล้วก็ในเวลาต่อมานะฮะเจ้าตัวก็ลบโพสต์นี้ออกไป

จะเอาไปเป็นข่าวทำไมเรื่องแบบนี้
ชาวบ้านเขาว่าพวกกูงมงายอีก แล้วจะเอา นี่
นักข่าวเอ้ยจะเอาไปเป็นข่าวทำไมเรื่องแบบนี้
ชาวบ้านเขาก็ว่าพวกกูน่ะงมงายอีก

ก็นั่นไง เอามันพื้นที่ส่วนตัว
เออไม่หรอกแต่การก็ต้องเข้าใจนะ

ใช่สิ คนด่าด่านะ
คนดัง บางทีมันก็มีทรายไว้ฝันติดต่อ
ถ้าฝันวันเดียวเพราะว่าที่ฝันตอนติดต่อกันหลาย
ทำไมจำแม่นในความฝันเรายังจำไม่ได้

ฉันไม่เห็นจะแบบว่าความฝันเราจะจำได้สักกี่เปอร์เซ็นต์

เราเอาคิดถึงหลักความจริงคนเราเวลาจะฝัน

คุณแม่ก็สมมุติวันแรกอาจจะจำได้แค่ถึงแค่ว่ามีสัตว์เลื้อยคานมา
วันที่สองเห็นพี่เสกนั่งตาหมองค้ำดำอยู่

สามสามเบรกแล้วเหรอผมมานั่งเนี่ย เอาไป
ดูมากกี้แบบสั้นแล้วเราจะได้ลากันไปเลย
นะตอนนี้มากกี้กับสามีเขาลูกแฝดเขาก็ชื่อว่ามีก้ากับมียา

มีเสียงเหมือนว่าจะพูดบ้างแล้วด้วยนะ

อันนี้ลูกสาวก็แบบว่า

คนหนึ่งก็นอนตีห้าบางคนก็นอนแปดโมงเช้าอะไรอย่างนี้แหละ
งงประมาณเนี้ยแต่ดูเอาแล้วกันว่าเขาน่ารัก ทุกทีอะพี่ป๊อกก็เคยตื่น
เปลี่ยนวิถีชีวิต เปลี่ยนวิถีชีวิตของสามีแต่ไอ้ลูกเนี่ยมันก็บางคนตื่นตีห้าบางคนตื่นแปด
แหมของแบบนี้ผอมกันเร็วจริงเนาะพรุ่งนี้กลับมาเจอกันหลังเคารพทงชาตินะฮะวันนี้เรา
ไปกันก่อนสวัสดีครับ สวัสดีค่ะ สวัสดีครับ